ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดปราจีนบุรี

นี่คือกระท่อมอาถรรพ์
สี่ศพแล้วตรงเนี้ยแต่จริงแล้วมันก็เป็นลักษณะที่ว่า

ศพล่าสุดนะคะก็คือมีคนมาอยู่ที่กระท่อมตรงนี้
แล้วเขาก็ไปข้างนอกมาใช่ไหม
กลับมาจะเดินเข้าบ้านเข้ากระท่อมแต่น้ำมันท่วม

ใช่แล้วจังหวะที่เดินกลับเข้าบ้านคือเมามาแล้วไง
ดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วเดินลุยน้ำท่วมเมตรกว่า

แต่ชาวบ้านก็เลยบอกว่ามันหลายศพมากแล้วนะ
เขาเลยมองว่าเป็นกระท่อมอาถรรพ์หรือเปล่า

เมื่อวานนี้ค่ะเป็นกระท่อมท้ายหมู่บ้านทุ่งตะลุงพุก
หมู่สิบสองตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
คือน้ำล้อมรอบกระท่อมนี้เลยคือฝนตกหนัก
น้ำท่วมเมตรกว่านะคะ พบศพนายปรีชาทองกำพระอายุสี่สิบ
ก็เป็นเจ้าของกระท่อมเขาอยู่คนเดียว
คว่ำหน้าเสียชีวิตที่ทางเข้าพอดี
ในมือกำถุงข้าวกำห่อยาสูบเอาไว้แน่นเลย
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีตรวจสอบแล้วบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
เดินลุยน้ำกลับบ้านคือเดินลุยน้ำมาแบบเมาอะค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้เสียหลักล้ม
ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตทางเข้ากระท่อมของตัวเอง
นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งตะลุมพุกนะคะ
แต่ชาวบ้านก็ลือกันเรื่องถึงความอาถรรพ์ของกระท่อมนี้
ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ในรอบสามสิบกว่าปีเนี่ยเคยมีญาติของนายปรีชา
เคยมีชาวบ้านมาตายที่กระท่อมตรงนี้
รวมถึงระแวกใกล้กับกระท่อม
ก็มีคนตายรวมแล้วนะถ้านับที่กระท่อมด้วย
ครับ ใกล้ใกล้กระท่อมที่อยู่รอบรอบด้วยอะหกศพแล้วโอ้โหหก
ศพแล้วก็เลยชาวบ้านบอกว่า
หรือว่าไม่ได้มีการนิมนต์พระมาสวดถอนดวงวิญญาณ
ก็เลยเป็นลักษณะของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคนในพื้นที่นะคะ

กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ไปคุยกับนางสาวอริสาอายุห้าสิบปีเป็นหลานสาวของผู้เสียชีวิต
หลานสาวบอกว่าหลานสาวเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน ครับ
คือก่อนที่นายปรีชาจะเสียชีวิตเคยเล่าให้ฟังว่านอนอยู่ในกระท่อมคนเดียว
มีผีเด็กผู้หญิงมาเปิดมุ้งชวนไปอยู่ด้วย
แต่ไม่อยากไปแล้วไล่ผีเด็กออกจากกระท่อมอันนี้ในฝันนะ
จากนั้นมีผีเด็กผู้ชายกับผีผู้หญิงมาอีกสองตน
เดินมาบนกระท่อม ชวนนายปรีชาไปอยู่ด้วยอีก
แต่นายปรีชาก็ไล่ผีทั้งสองกลับบ้านไปอันนี้สองรอบแล้วนะคะ
ยังไม่จบแค่นี้ ยังมีผีผู้ใหญ่ มากันเยอะเลย
มาชวนนายปรีชาให้ไปอยู่ด้วย นายปรีชาก็ตะเพิดไล่พ้นกระท่อมไป ครับ
แต่ว่าตัวหลานที่เล่าให้ฟังอะค่ะหลานบอกว่าตอนนั้นน่ะ
ที่นายปรีชาเล่าให้หลานฟังคือเล่าด้วยความกลัวมากนะคะ
เล่าไปร้องไห้ไปด้วยซ้ำถึงขั้นบอกหลานว่าอยากให้เผากระท่อมตรงนี้ทิ้ง
ทีนี้ค่ะหลานก็เลยค่อนข้างจะเชื่อว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน
คือพอน้าเล่าให้หลานฟังก็ชวนให้มาอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าขอเวลาสักวันหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาอยู่ด้วยกันก็แล้วกัน
จะมาอยู่เป็นเพื่อน แต่ไม่ทันได้มาอยู่เป็นเพื่อน ครับ
นายปรีชาที่มีศักดิ์เป็นน้าจมน้ำตายหน้ากระท่อมซะก่อน
ตลอดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนอะในความเชื่อของแม่ก็เหมือนว่า แกคงจะอำลาแล้วแหละเพราะแกสั่งไว้เลยว่าสองวัน บอกว่ายายเนียนถ้าผมเป็นอะไรนะอย่าเอาผมไปไหนนะเอาผมไว้ที่บ้านแล้วเผา
เพราะว่าบ้านน้ำท่วมแต่หนูจะลื้อมาถวายวัด
มันจะรู้ว่าบ้านหลังนั้นให้เผาแกกลับบ้านไปเลย

มาเป็นแต่ตัวมาหาแม่เลยเนี่ยมานั่งคุยกันมาสั่งเสียไว้เลย
เธอก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่าชาวบ้านเขาเชื่อจริงว่าเป็นอาถรรพ์ของกระท่อมตรงนี้
บอกว่าถ้าอย่างนั้นลองดูไหมล่ะว่าเคยมีผู้เสียชีวิตที่กระท่อมตรงนี้กี่ศพแล้ว
เธอเลยเล่าย้อนให้ฟังเลยค่ะศพแรกสามสิบปีก่อน
คุณปู่วัยเก้าสิบเสียชีวิตด้วยโรคชราที่กระท่อมหลังนี้นะคะ
ต่อมาศพที่สอง ยี่สิบปีก่อนหลานสาวอายุสิบสามจมน้ำเสียชีวิตห่างจากกระท่อมไปกิโลหนึ่ง
ศพที่สามสิบห้าปีก่อนหลานชายอายุสี่ขวบซึ่งเป็นน้องชายของศพที่สองอะค่ะ
ตกจักรยานเพราะว่าแม่เมาเหล้าเสียชีวิตห่างจากกระท่อมกิโลหนึ่ง
ปีก่อนนางอารีแม่ของเด็กที่เสียชีวิตก่อนหน้าสองศพ
ก็เมาเหล้าเดินกลับกระท่อมแล้วเสียชีวิตก่อนถึงกระท่อมแค่ยี่สิบเมตร
ศพที่ห้าคือเมื่อสองปีก่อนนายสุธีเป็นน้าของนายปรีชาที่เพิ่งเสียชีวิตล่าสุดอะ ครับ
เมาเหล้าล้มหัวฟาดที่เตาถ่านเสียชีวิตที่กระท่อมแล้วก็ล่าสุดคือนายปรีชาที่เราเล่าข่าวเนี้ย
ก็มาอยู่กระท่อมนี้แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตหน้ากระท่อมเนี่ยหกศพแบบนี้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านทุ่งตะลุมพุกพาไปสำรวจที่กระท่อมหน่อยนะคะ
ผู้ใหญ่จำเนียนอายุห้าสิบสองเนี่ยค่ะก็จะไปสำรวจที่กระท่อมที่เกิดเหตุ
ก็ท่วมเป็นเมตรอะ ต้องเดินเข้าไปประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร
กระท่อมอยู่ไกลไกลตรงนั้นน่ะน้ำมันท่วมสูงมากอ๋อเหรอฮะ
แต่ในปรีชาผู้เสียชีวิตคือเดินลุยน้ำเมาด้วย
แล้วก็ไปจมน้ำอยู่ใกล้กระท่อมอะค่ะ
แต่ติบอกผมเดินไปไม่ถึงจริง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายปรีชาเขาดื่มเหล้าขาวตลอดเลย
ดื่มเหล้าขาวแต่ไม่ยอมกินข้าว
ก่อนที่จะเสียชีวิตผู้ใหญ่บอกว่ากำลังจะทำที่อยู่ให้ใหม่
เพราะว่ากระท่อมของนายปรีชาน้ำมันท่วมหนักมาก
กำลังจะให้ย้ายนะแต่ไม่ทันมาเสียชีวิตหน้ากระท่อมซะก่อน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์อะไรหรอก
ก็น่าจะดื่มเหล้าเมาเดินลุยน้ำอาจจะเป็นตะคริว
ไม่ใช่มีผีมีสัมภเวษีอะไรมาเอาชีวิตหรอก ครับ
เขาก็ กินแล้วเขาก็บางทีน้ำท่วมอย่างนี้แหละแต่ก่อนนี้ผมก็เอาเรือ ช่วยเหลือ เมื่อก่อนที่แกจะตายก็ผมโทรหาผม ผมก็ไปธุระอยู่ชลบุรี ผมกลับมาผมก็ว่าว่าพรุ่งนี้ผมจะทำที่พักให้ อยู่ เลาะทางครับ พครับผม อดีแก เมาแล้วแก ลงมาลงมาเดินลงมาน้ำมาตรงนี้ครับแล้วก็ จมน้ำเป็นตะคริวด้วย
ข้าวไม่กิน อ๋อข้าวไม่กินครับลืม ลืมเยอะ
ในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหมอก๊อฟเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ก็บอกว่า
เอาตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะดื่มเหล้าขาวร่างกายขาดวิตามินบี
จะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงระบบประสาททำงานไม่เต็มที่
พอมาเดินลุยน้ำท่วมมันก็มีโอกาสจะจมน้ำได้อะค่ะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คงไม่ได้มองถึงเรื่องของผีพรายหรือว่าผีผลัก
หรือว่าตัวตายตัวแทนนะครับแต่จะไปมองถึงในเรื่องของสารเคมี
ที่รับเข้าไปในร่างกายนั่นก็คือผู้ป่วยเนี่ยนะครับมีการดื่มเหล้าขาวก่อนนะครับ
ซึ่งเหล้าขาวเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายขาดวิตามิน บี พอขาดวิตามิน บี เนี่ย
กล้ามเนื้อต่างก็จะอ่อนแรงระบบประสาทก็จะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยิ่งประกอบกับการที่ต้องใช้แรงมากขึ้นในการลุยน้ำท่วม
ในการถือของในการออกไปรับของบริจาคต่างเนี่ยนะครับ
ทำให้กล้ามเนื้อส่วนขาเนี่ยจะมีการเกร็งมากขึ้นและเกิดตะคริวได้นะครับ
นอกจากจะขาดวิตามิน บี แล้วอาจจะทำให้เรื่องของซึมเรื่องของสับสน
เรื่องของสติที่ไม่เหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงเกลือแร่บางชนิดก็ยังสูญหายไปอีก
ก็เลยเป็นผลให้อาจจะจมน้ำได้จากตรงนี้มากกว่านะครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลยว่าอย่าไปโทษความอาถรรพ์
หรือว่าอย่าไปโทษกระท่อมที่อยู่อาศัยครับโทษเหล้าจะดีกว่า
เพราะว่าเล่าย้อนไปเนี่ยหกศพที่เสียชีวิตตรงนี้มีเหล้าเข้ามาเกี่ยวข้องหลายศพมากเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะที่วัดทุ่งตะลุมพุกที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี
ครอบครัวเคลื่อนศพของนายปรีชาออกมาจากศาลาก็ไปทำพิธีฝังหลอกนะคะ
ตามความเชื่อของคนโบราณว่าถ้าเสียชีวิตผิดธรรมชาติ
ต้องฝังเอาไว้ก่อนสามปีถึงจะนำออกมาทำพิธีชาปนกิจได้
แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็เลยทำพิธีสมมุติหรือว่าฝังหลอกขึ้นมา
ชาวบ้านก็นำหัวปลีสามหัวใบไม้ทางมะพร้าวมาทำพิธีฝังเอาไว้เพื่อแก้เคล็ด

เคลื่อนศพเวียนรอบเมนนำเข้าเตาเพื่อทำพิธีชาปนกิจนะคะ
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะช่วงนี้โควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
คนก็มาร่วมงานจำนวนจำกัด
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลายคนก็ยังพูดถึงจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยความที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาค่อนข้างเชื่อเรื่องอาถรรพ์เรื่องตัวตายตัวแทน
ในระหว่างการทำพิธีเขาก็ยังคุยกันในเรื่องนี้อยู่อะค่ะ
แต่ก็ต้องฟังทางหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะ